ดูหนังแล้วมันชอบมีจังหวะอะไรต่างๆที่แบบ

มันเหมือนมันจะไม่มีอะไรแบบนั่นได้แล้ว

แต่ว่ามันก็มีจุดพลิกผัน

เพราะว่าคนที่ถืออำนาจอยู่ตอนนี้
ที่เราเห็นอยู่บนหน้าจอทีวีหรืออะไรก็ตาม

ที่ทำให้ห้าปีนี้รู้สึกว่าอย่างน้อยก็ ก็คุ้มค่านะ
ที่เราได้เห็น ธาตุแท้และตัวตน ของคนหลายๆคน

แหละ คือคนอันนี้ผมเปรียบเทียบง่ายๆ
คนที่ลุกขึ้นมาฉีกกฎหมายของคนส่วนรวม
ใช่ไหมฮะฉีกกฎหมายของประชาชน
ด้วยปืนและรถถังและอำนาจที่

มาจากประชาชน คุณก็ไปหาคนมา คนที่คุณคิดว่าเหมาะสม
ซึ่งคุณอาจจะอ้างว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นคนที่เก่ง
มีความสามารถในเรื่องของการเขียนกฎหมาย
แต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่ประชาชนเลือกนะ เป็นคนที่คุณเลือก มาเขียนกฎหมายให้
แล้วพอเขียนกฎหมายเสร็จ คุณก็พยายามจะ บังคับใช้กฎหมายเหล่านี้
ผ่านกลุ่มคนอย่างกกต ที่คุณก็เป็นคนเลือกมาเอง เออซึ่ง
แล้วผมก็ ผมเองเนี่ยก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์พรรคการเมืองต่างๆ
สัมภาษณ์สื่อ สัมภาษณ์นักสิทธิมนุษยชน หรือว่านักเคลื่อนไหว

เขาก็รู้ว่า เขาโดนกดดัน เขาโดน กรอบที่ถูกวางไว้โดยคอสอชอเนี่ยอย่างไรบ้าง
เพราะฉะนั้นคือ ถ้ามองย้อนมาทั้งหมดเนี่ยตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย
คือมันก็สกปรกกันมาตั้งแต่วันที่มีการยึดอำนาจแล้วอะครับ
จนมาถึงวันที่มีการเขียนกฎกติกาออกมาใหม่บังคับใช้กติกาออกมาใหม่
มันก็ย่อมไม่มีความสะอาดโปร่งใสอยู่แล้ว
ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมเห็นว่า
เฮ้ย มันมีข้อมูลวางอยู่ข้างหน้า ข้อเท็จจริงวางอยู่ข้างหน้า
อาจจะยังไม่ต้องผ่านกระบวนการทางกฎหมายก็ได้
เออแต่ว่าเราก็เห็นอย่างเงี้ยเราเป็นมนุษย์ที่มีสติปัญญาประมาณนึง
ที่พอจะแยกแยะได้ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันไม่แฟร์
และมันไม่ ไม่ ไม่สะอาดโปร่งใสอะ
ผมกล้าพูดมากๆเลย แล้วก็พูดวันนี้อีกครั้งหนึ่งว่า
ผมเศร้าใจแทน ประชาชนคนไทยมากๆเลย
ทั้งที่สนับสนุนคอสชและไม่สนับสนุน
คสชนะครับ เพราะว่า อนาคตของพวกเรามันถูก
ตรึงไว้แล้วก็ถูกรั้งไว้
โดยกลุ่มคนที่ ที่ยังยึดติดกับอำนาจ
ผมคิดว่าเราต้องสู้ความเศร้าด้วยความหวัง
ซึ่งผมก็ยอมรับนะว่า

ดูหนังแล้วมันชอบมีจังหวะอะไรต่างๆที่แบบบางทีเรารู้สึกว่า
แบบเฮ้ย เชี่ยทำไมมันสิ้นหวังจังวะ
มันเหมือนมันจะไม่มีอะไรแบบนั่นได้แล้ว

แต่ว่ามันก็มีจุดพลิกผัน
ความหวังเล็กๆอะไรสักอย่างที่มันทำให้แบบ

หรือว่าจริงๆแล้วดูแล้วมันมีโอกาสนี่หว่า

แม้ว่ามันจะยากเหลือเกินแต่ว่ามันก็น่าสู้อะ

ผมรู้สึกว่าสังคมไทยตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน

สมัยก่อนคนอาจจะมีความกล้าพูดเหมือนกันนะ

มีคนที่ แพร่

หรือว่ามีคนไทยที่อยู่ที่

ลอนดอนหรือว่ามีคนไทยที่อยู่ที่

เขาก็เริ่มรู้สึกมันมันมีความ

ในทัศนคติของตัวเองมากยิ่งขึ้น

ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันมันจะเป็นสิ่งหนึ่งนะ
ผมมองว่าอันนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่ง

เดดล็อกหรือว่าปัญหาทางการเมืองของเรา

ครั้งนี้มันน่าจะมีความ แตกต่าง

มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นกว่าทุกครั้ง
เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะบอกว่าเฮ้ย

เพราะผมก็เศร้ามาห้าปีเหมือนกัน

ผมค่อยๆเห็นแสงของความหวังอะไรเล็กๆเนี่ย

ค่อยๆผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาจนตอนนี้เริ่มเห็นชัดมากยิ่งขึ้นน่ะ

แบบเหมือนไฟอ่อนๆที่ยังติดอยู่บน ฟืนอะ

จนมันเริ่มแบบค่อยๆจุดติดขึ้นมามีควันละ
แล้วตอนนี้ผมเริ่มเห็นไอ้กองไฟอันนี้เนี่ย

แล้วก็เหมือนอย่างที่มีแขกรับเชิญของผม

เพราะว่าคนที่ถืออำนาจอยู่ตอนนี้
ที่เราเห็นอยู่บนหน้าจอทีวีหรืออะไรก็ตาม
ก็มีแต่แก่ลงแก่ลงทุกวัน

น้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ

ที่จะมีแต่ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ

คสชมีข้อดีอะไรบ้างไหมในมุมผมเหรอครับ

อันนี้คุณอาจจะบอกผมอคติก็ได้นะ

เพราะว่าใครก็ตามที่ทำผิดมาตั้งแต่ต้น
คุณก็ไม่มีข้อดีอะไรเลยแหละ

มีมีมีมีมีนึกออกนึกออกนึกออก

การมีอยู่ของคอสชในห้าปีนี้เนี่ย
ทำให้เราเห็นตับไตไส้พุง

คนที่มีบทบาททางการเมือง

ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคอสช.
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการร่างรัฐธรรมนูญ

กต การ

อะไรเหล่านี้มันเห็นอะไรเยอะมากเลยอะ
ขอบคุณมากคสชครับที่ทำให้ห้าปีนี้รู้สึกว่าอย่างน้อยก็ ก็คุ้มค่านะฮะ
ที่เราได้เห็น ธาตุแท้และตัวตน ของคนหลายๆคน
ที่ ชอบอ้างว่าตัวเองเป็นคนดี
หรือว่าชอบอ้างว่าตัวเองเสียสละ
แต่ ข้อเท็จจริงหรือว่าสิ่งที่เราเห็นจากข้อมูลต่าง
ตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาที่มีการนำเสนอ
แล้วก็ตรวจสอบต่างๆเหล่านี้เนี่ย
มันทำให้เราเห็นแล้วแหละว่าคุณไม่ใช่คนดี
และคุณก็ ไม่ใช่คนที่เสียสละ